แต่ว่าไปดูเรื่องราวสลดที่เกิดขึ้นที่นครนายกกันก่อน
คุณแม่คนหนึ่งอายุแปดสิบกว่าปีแล้วแล้วท่านป่วยเป็นอัลไซเมอร์
ไม่รู้ว่าลูกชายที่อยู่ด้วยกันตายไปแล้ว
แล้วอยู่กินกับศพลูกชายเกือบสิบวัน
ที่ผ่านมาลูกชายเคยหาข้าวหาปลาให้กินแต่ล่าสุดไม่รู้ว่าลูกชายตาย
ก็ได้แต่ไปเอาส้มเอากล้วยที่อยู่ในตู้มานั่งกินประทังชีวิตไปก่อน
แต่ลูกกลายเป็นศพอยู่ในห้องน้ำไปแล้วเกือบสิบวัน

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่สิบหกหมู่สามตำบลบ้านใหญ่ที่นครนายก
ในบ้านไปเจอคุณยายสำลีอายุแปดสิบหกปีนั่งอยู่
มีชาวบ้านมีคนไปคอยนวดคอยประคองลุกออกมานี่นั่งอยู่แบบ
ท่านยังไม่รู้นะว่าลูกท่านตาย นะครับทีนี้ในห้องน้ำชั้นล่างของบ้าน ครับ
ไปเจอศพของลูกชายคุณป้าอายุห้าสิบเอ็ดปีชื่อว่านายสิริอรุณ
สภาพนอนหงายคืออืดแล้วนะฮะคือแบบเขียวช้ำดำแมลงวันตอมไปแล้วอะ
ทีนี้ญาติของผู้ตายบอกว่าบ้านหลังนี้ผู้ตายอยู่กับแม่สองคน
เพราะว่าผู้ตายเลิกกับภรรยาไปแล้วนะครับแล้วเขาทำงานอยู่ที่อบต.
มีโรคประจำตัวหลายโรคทุกวันผู้ตายจะคอยหาข้าวหาน้ำ
ให้คุณแม่กินและแม่เขาป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ด้วยนะครับแต่หายไป
ตั้งแต่วันที่สิบมกราคมไม่รู้หายไปไหนนะฮะคือแม่เองก็ไม่ทราบว่า
ลูกชายหายไปไหนด้วยความที่ลูกชายเองแม่เองก็เป็นอัลไซเมอร์ด้วย
ความจำไม่ค่อยดีนะครับแม่ก็รอให้ลูกเอาข้าวมาให้ก็ไม่รู้หายไปไหน
ได้แต่เดินไปที่ตู้กับข้าวไปเห็นกล้วยเห็นส้มก็หยิบกินแทนข้าวไปก่อน
คุณผู้ชมกินกล้วยกับส้มแบบเกือบสิบวันจะหมดเครืออยู่แล้ว
ด้วยความที่หิวนะฮะทางด้านหัวหน้าหน่วยงานป้องกันองค์การบริหารส่วน
มกราคมอันนี้เป็นหัวหน้าของผู้ตายจนมาถึงเมื่อวันที่ยี่สิบมกราคม
รวมแล้วสิบวันเอ๊ะมันจะเกินกำหนดที่การขาดงานของราชการ
ก็เลยเฮ้ยลูกน้องไปดูซิว่าเขาหายไปไหน

แล้วพอเปิดเข้าไปโอ้โหกลิ่นแบบเหม็นเน่าโชยออกมาเลย

ก็เลยแจ้งญาติและแจ้งตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
ก็เลยไปเจอภาพเหตุการณ์ที่มันสลดหน้าเวทนาใจก็คือ
แม่ไม่รู้ว่าลูกชายตายไปแล้ว
แล้วก็อยู่ในบ้านกับศพลูกชายเกือบสิบวันทีเดียวนะครับ